นอกประเทศไทยเนี่ยมวยไทยฮิตขนาดไหน
ผมอยากให้ลุมพินีกลับมา
เหมือนในสมัยก่อนที่มวยไทยมันบูมมาก

ที่ลุมพินีกำลังจะเปลี่ยนใหม่เลย

จากวงการพนันในสนาม
ไม่ให้กรรมการเซียนพนัน
มามีอิทธิพลในการตัดสินได้

กับเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรง

ทุกวันพฤหัสบดีเวลาสองทุ่ม

ในการขับเคลื่อนวงการมวยบ้านเรา
นั่นก็คือคุณเปรมบุษราบวรวง

และที่สำคัญเจ้าตัวเพิ่งจะได้รับบทบาท

มุมมองการบริหารจัดการกีฬามวยไทย

ที่พร้อมจะผลักดันให้นักกีฬามวยไทย

จากนี้ครับก็ยังเชื่อมั่นในศักยภาพ
ของนักมวยหญิงของบ้านเรานะครับว่า
ไม่เป็นรองใครในระดับสากล

ในประเภทการต่อสู้แบบผสมผสาน
ไม่รอช้าครับพูดคุยกับเขาดีกว่าครับ
คุณเปรมบุษราบวรวงศ์ครับ

ไม่ณตอนนี้ก็ยังขาดทุนอยู่

ค่ายมวยเนี่ยเรามีเทรนเนอร์ก็

เทรนเนอร์เงินเดือนก็ตีไปหมื่นกว่าบาท
ครับ สิบกว่าคนก็เป็นเท่าไหร่แล้วล่ะ

ไหนจะมีค่าอาหารกินต่อคน
ที่เรามีทั้งมื้อเที่ยงมื้อเย็นเนี่ย

ทุนมาตลอดแต่คือคุณพ่อทำอย่างที่บอกว่า

ให้มีโอกาสได้ ไปต่อย

แต่ก่อนนั้นที่เราเอ่อยอดแสนใจอย่างเงี้ย
ตอนนั้นอะเรามีแต่คนหัวเราะ

ที่แบบจะ จะเจ็ดสิบ กิโล อะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่เจ็ดสิบกิโล ครับ

แต่กลับคือเราดันเขาเข้าตอนนั้น

มีรายได้ต่อยต่างประเทศตลอดเวลา
ตอนที่ซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้คิดไหมครับว่าจะต้องไปตรงนั้น

นอกประเทศไทยเนี่ยมวยไทยฮิตขนาดไหน
ณวันนี้ก็ยังยังลงไปดูอยู่ตลอด

ทุกเช้าเขาก็ยังไปคุมมวย
เขามีเก้าอี้ของเขาไปด่านักมวยต้องซ้อมอย่างนี้

ใช่ อันนั้นอาจจะเอามาเลี้ยงพวกนักมวย

ช่วงนี้ยังเจอโควิดไปสามปี

มันก็เป็นฐานฐานใหญ่ๆของนักกีฬาต่างชาติก็มา มา ใช่

เราก็จะมีต่างชาติมาซ้อมวันหนึ่ง
ซ้อมตอนเช้าวันละ สามสิบสี่สิบ คนอย่างเงี้ยครับผม

คือก็ต้องมีแบบพวกครูมวยหรือว่าอาจจะเป็นพวกพวกครูบาเซียนยูยิสูอะไรอย่างเงี้ย

ไม่พอเราทำมาประมาณ ห้า ปีแล้ว

ตอนสแตม เริ่มเซ็นกับบอลนั่นอะเพิ่งเริ่ม

เข้าใจเขายังรักมวยไทย

เขาก็เลยมองเฮ้ย เนี่ยมันเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งที่เราสามารถจะ

ใช่ไหมครับเพราะว่าหนึ่งเอ่อน้ำหนักก็โอเค
ไซส์ก็พอๆกันยิ่งคนเอเชียเนี่ย
ตัวไม่ใหญ่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยโอเคครับ
ไหนๆก็ไหนๆละลองเอาหาผู้หญิงนักมวยมาคนหนึ่ง

แล้วก็มาแชมป์มวยไทย
ครับแล้วตอนนั้นกว่าเราจะรู้เนี่ยเราก็รู้อีกทีคือสแตมก็ฝึกมา สองสาม ปีแล้ว
แล้วหลังจากนี้ครับโอเคของสแตมเนี่ย
แฟร์เทคมีไหมครับที่อาจจะต้องส่งเพิ่ม

คือจากพวกนี้มันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็มีเด็กอายุแบบสิบหกอย่างเงี้ย

ไม่เอา ใช่ ยัง อ๋อแล้วมันก็เสียเวลาทั้งสอง ฝ่าย
อย่างยอดเนี่ยยอดแสนไกลอะเคย เอาไปฝึกนะแป๊บหนึ่ง อ่า ครับ

มันยากกว่ายังไงแรงปะทะวิธีการฝึกซ้อมมันหนักกว่าไหมอะไรอย่างนี้ครับ
ผมว่าหนักกว่า เพราะว่าหลังจากคุยกับหลายๆคน
ไหมว่ารถถังก็เคยไปซ้อมเขาบอกว่า
โหมันเป็นกีฬาที่แบบใช้ ร่างกายตลอดเวลา
แล้วก็ทุกกล้ามเนื้อทุกส่วนเลยอะ
เพราะฉะนั้นมันต้องเกร็งตลอดเวลา
และยิ่งอยู่พื้นนี่สติก็ห้ามหลุดนะ
และสิ่งที่ผมคิดว่าคนไม่อยากมาลองคือ

ถ้าชนะเขาก็จะเบิ้ลของค่าตัวไปให้
อย่างสมมุติ ค่าตัวได้ ห้าพัน เหรียญ
เราชนะเราก็ได้อีก ห้าพัน เหรียญ
ก็เป็นหมื่นเหรียญ อะไรอย่างเงี้ย ครับ
แต่มวยไทยอะสมมติค่าตัว ห้าพัน เหรียญ
แล้วไฟต์หน้าก็เพิ่มค่าตัวอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ย

แต่พี่ชาตรีก็มีมุมมองที่เขาจะ
พัฒนาค่าตัวของนักกีฬามวยไทย
เขาก็เลยมีเริ่มมีสปอนเซอร์เริ่มมีเพจ
คนที่คนดูเยอะสำหรับในเป็นมวยไทยเนี่ย
ปีหน้าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดว่าเขาจะขึ้นค่าตัวให้

ตอนแรกคุณพ่อไม่อยากให้ผมทำ ในการเป็นโปรโมเตอร์
ครับ เพราะว่า เราก็รู้อะวงการมีแต่พวก เฟี้ยวๆทั้งนั้นอะ

เขาก็เลยไม่อยากให้เราเข้าไปในเจอพวกในสิ่งนั้น
แต่เราก็ได้มีโอกาสคุยกับนายสนามลุมพินี

ตอนเนี้ยที่ลุมพินีกำลังจะเปลี่ยนใหม่เลย
จะไม่มีการพนันเข้ามายุ่งเกี่ยวในเวที

ผมก็เลยคิดว่าก็เป็นโอกาสที่ดี
เพราะว่าเราอยากจะเป็นคนคนหนึ่งที่จัดการแข่งขัน
เราให้มันหลุดจากวงการพนันในสนาม
จริงๆแล้วทุกกีฬามันมันมีการพนันหมดอะ
เออมันเป็นสิ่งเหล่าที่ไปบีบบังคับทั้ง ผู้ตัดสินทั้งนักมวยด้วย ใช่

แรกคือผมทำคือผมควักเงินตัวเองเลยว่า
ลองทำดูให้สื่อเห็นให้ทีวีเห็น

ไม่ว่าจะแบบจะให้ผม จัดผู้หญิงชก

ผมก็เป็นคนแรกที่จัดให้ลุมพินีที่มีผู้หญิงขึ้นมาชก ครับ
ที่สนามมวยลุมพินีก็ยอม
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่า
ให้ผู้หญิงไม่ต้องลอดใต้เชือกข้างล่างแล้ว

เพราะหลังจากที่ศึกษามีไม่มีกฎระเบียบที่อย่างนั้น

มันถึงจุดที่เท่าเทียมกับนักกีฬาแล้ว
ตั้งแต่วันมาทางสนามก็สนับสนุนมาตลอดยินดีตลอด

พอสุดท้ายก็กลายเป็นอีกหนึ่งรายการ
ใช่ผมก็คุยกับวันมานานพอสมควร
เพราะว่าเขาก็ยังกลัวๆที่ยังมีคนมาเล่นพนัน
แล้วก็ การตัดสินไม่แฟร์
คือเขาต้องให้การตัดสินแฟร์ที่สุด
ไม่ให้กรรมการเซียนพนัน
มามีอิทธิพลในการตัดสินได้

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันกำลังจะเปลี่ยนภาพ

โดยโดยโปรโมเตอร์รุ่นใหม่แล้วก็นี่แหละ
อย่างคุณชาตรีเองเขาก็อยากจะล้างภาพนี้
ซึ่งคุณเปรมก็ก็รับโจทย์นั้นมาแล้วก็ทำมาต่อเนื่องรับจอด

แล้วก็ในที่สุดพี่ชาตรีก็ว่าโอเค
ก็เป็นเจ้าเดียวที่สามารถเอานักกีฬา
ก็เลยโอเคทำเพราะพี่ชาตรีก็เริ่มเชื่อมั่นในตัวเรา

ซึ่งอันนี้มันจะไม่ได้คาบเกี่ยวกับวันลุมพินีถูกไหมครับ

ไปวันลุมพินีได้ไหมสมมุติชนะเราจัดไปอะไรเงี้ย

รู้สึกน่าจะเป็นเว็บไซต์หรือช่องทาง สักอย่างนะครับ ครับครับ

เพื่อให้มันเข้าสู่เวทีที่มีการถ่ายทอดอะไรอย่างนี้

คนคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยได้

เอานักกีฬาคนไทยไป

ในรายการไม่ว่ารายการไหนก็ตามอะครับ ครับ

มีแค่แบบรายการของฝรั่งที่จัดแบบใต้ดิน

แต่มันไม่มีใครที่แบบสนับสนุน

ที่แบบเราอยากจะพัฒนาไหนเนี่ย

อยากจะพัฒนาในประเทศไทย

ผมก็เลยอยากจะพัฒนาจุดนี้
เฮ้ยผู้หญิงอะก็สามารถก้าวไปสู่ระดับโลกได้เหมือนกัน

จากเด็กที่ต่อยค่าตัว แปดพัน บาท

ท้องเขาน็อกได้ด้วยเหรอวะ

เลยสติ หลุดนิดหนึ่งตอนนั้น อ๋ออ๋อไอ้ช่วงนั้นแห

Proof ให้แต่ละคนเห็นว่า

โดนอะไรก็สามารถหลุดออกมาได้หลายๆครั้ง

จริงๆเขาไม่ได้แข็งแรงนะ
แต่การที่แบบพริ้ว

อยากให้ให้กำลังใจนะครับ

ที่มีช่องทางได้เยอะแยะมากมายครับ
อันดับแรกต้องขอบคุณพี่ชาตรีเลยนะ
ผมว่าที่เปิดโอกาสให้กับ

ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอน

ก้าวไปในความฝันของเขาอะครับ

แล้วก็สามารถสร้างอนาคตให้เขาได้
ถ้าเผื่อให้เรามองกีฬามวยไทย
คนไทยยังไม่ค่อยให้คุณค่ากับมัน

เราอยากให้ให้คนไทยสนับสนุน
อะไรแล้วให้ทำให้มวยไทยมันเจริญขึ้นไปอะ
ผมอยากให้ลุมพินีกลับมา
เหมือนในสมัยก่อนที่มวยไทยมันบูมมาก
เพราะช่วงหลาย ปีที่ผ่านมาเนี่ย

ทั้งภาพพจน์ ให้มันดูไม่ดีขึ้นอะจริงๆ อืมครับ

อย่าท้ออย่าทำอะไรในสิ่งที่

มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทั้งตัวเองภาพพจน์ไม่ดี

อย่างรายการของผมเนี่ย
ก็จะเป็นรายการหนึ่งที่เราจะหาเด็กรุ่นใหม่ ๆ ที่ไม่มีโอกาส
ได้เริ่มก้าวสู่วงการมวยที่ไประดับโลกให้ได้
มีฝันที่เด็กอยากมีฝัน